ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปนั่งดื่มกินกันกับเพื่อนที่ร้านอาหารที่ปฐุมธานี
ทีนี้พอเช็คบินจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาจากร้านเท่านั้นแหละ
ไปเจอเป็นกลุ่มชายชะกันเข้ามาอีกคราวนี้มา เจ็ดแปด คนเลยค่ะ
มาทำร้ายจนน่วมเลยไม่ใช่แค่ทำร้ายอย่างเดียวนะ
ยังเอาทรัพย์สินไปด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเรียบคลองสามฝั่งตะวันออก
ที่ข้างกำแพงหมู่บ้านพฤกษาวิลเลสสิบเจ็ดตำบลบึงยี่โถ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอกับคนเจ็บ
คือนายกลระพีนินโตอายุ ยี่สิบห้า ปี
ดูสิคะตามตัวเนี่ยมีแผลฟกช้ำตามร่างกายไม่ได้สติแล้วนะ
นอนอยู่ข้างถนนอาการสาหัสเลยค่ะ
เสื้อที่ใส่เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเขาไม่ใส่เสื้อ
เพราะว่าเสื้อโดนกระชากจนขาด
แล้วดูสิคะกู้ภัยก็จะต้องเร่งปฐมพยาบาล

ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังจากที่เกิดเหตุกลุ่มเพื่อนแล้วก็ญาติญาติ
ก็ไปดูทรัพย์สินของนายกลระพีคนเจ็บ
ปรากฏว่าเขาใส่สร้อยคอทองคำสามบาทมา

แต่สร้อยคอทองคำเส้นนั้นพร้อมกับพระเลี่ยมทองเนี่ยมันหายไป
ในที่เกิดเหตุก็ยังเจอปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาด
ตกอยู่หนึ่งปลอกด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้เพื่อนของคนเจ็บคือนายธีรพงศ์อิ่มพวงอายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าผมกับเพื่อนทั้งหมดสามคน

พอเช็คบินจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกจากร้าน
โดยที่มานั่งคล่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้ริมทาง
คือกำลังคอยเพื่อนอยู่ไงเตรียมแล้วกำลังจะกลับบ้าน
ทีนี้นายกลระพีเนี่ยเดินตามออกมาจากร้าน
พอหลังจากที่นายกลระพีเดินตามมาเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ชายมา เจ็ดถึงแปด คนวิ่งมารุมเลยนะ
นายกลระพีเนี่ยวิ่งหนีไปที่ถนนเรียบคลองสามฝั่งตะวันออก
แล้วตัวของเพื่อนเนี่ยคือนายธีรพงศ์ก็วิ่งเข้าไปช่วย
โดนทำร้ายเหมือนกันค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่ง
เพื่อนเขาจำได้ว่าใส่เสื้อสีขาว
คล้ายกับชุดยูนิฟอร์มบริษัทก็ถือปืนออกมา
หลังจากนั้นมีเสียงปั้งดังขึ้นนัดหนึ่ง
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ตกใจค่ะแยกย้ายวิ่งกันขึ้น
รถเก๋งมันเป็นรถเก๋งห้าประตูสีบรอน
แล้วมีผู้หญิงหนึ่งคนนั่งอยู่บนรถก็ขับหลบหนีไป
โดยเพื่อนของคนเจ็บยืนยันด้วยนะคะว่าตอนที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ย
ไม่ได้ไปเหยียบตาปลาใครไม่ได้ไปเหยียบเท้าใคร
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับใครไม่ได้ทะเลาะกับใคร
และไม่รู้จักกับกลุ่มคนร้ายมาก่อนเลย
แต่ว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเขานั่งอยู่ที่โต๊ะยาวที่หน้าร้าน
ทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนก็ต้องลงพื้นที่ค่ะ
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเพื่อเร่งหาตัวกลุ่มคนร้าย
มารุมทำร้าย เจ็ดถึงแปด คนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ